สุดทางช่องเจ็ดเองได้มีการโพสต์แจ้งเตือนโพสต์ประกาศเอาไว้ชัดเจนเลย
บอกว่าพระเอกชื่อดังมิคทองระยะตอนนี้ติดโควิด
ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะทางช่องเจ็ดก็ได้มีการโพสต์ชี้แจงแจ้งข่าวเอาไว้ว่า
ใครที่ได้ไปใกล้ชิดหรือว่าได้ไปร่วมงานกับคุณมิคทองระยะพระเอกชื่อดัง
ให้ไปตรวจร่างกายด้วยด่วนเลยนะคะรวมไปถึงก็ถ้าเกิดว่าใครที่ใกล้ชิดเป็นพิเศษเนี่ย
ควรกักตัวไว้ก่อนด้วยก็ดีนั่นเองนะคะ
จากคุณมิคทองระยะค่ะตอนนี้นะคะอย่างที่บอกไปค่ะ
โควิดลามไปทั่ววงการอีกแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้มีทีมงานฟรีแลนซ์ค่ะ
ที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับศิลปินในสังกัดติดเชื้อโควิด
ซึ่งศิลปินที่ได้ไปเจอกับทีมงานท่านนั้นนะคะ

หลังจากนั้นน้องเข้ารับการรักษาทันทีนะคะ
ผลตรวจล่าสุดคือไม่พบเชื้อ
ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยนะคะ

มีอาการไข้ต่ำและได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อไป
เมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะตอนนี้มีการประสานทางโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาตัวเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทางค่ายเองก็ได้มีการโพสต์ไทม์ไลน์ย้อนหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาไว้ด้วยค่ะ

หมอลำสาวแพรวแสงทอง

ออกมาโพสต์เมื่อคืนนี้บอกว่าตัวเอง
เนื่องจากว่าเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ

ตอนนี้ก็เข้ารับการรักษาตัวเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ
ข้ามมาต่อกันที่สาวแก้มบุ๋น
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแก้มบุ๋มปริยดา
แก้มบุ๋มเองเนี่ยบอกว่าเธอยังไม่ได้ติดโควิดนะคะ
บอกว่าใครที่ติดโควิดแล้วหาเตียงไม่ได้
ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาด้วยนะคะ
ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักอีกรอบหนึ่ง

พร้อมทั้งฝากถึงให้ทุกคนนั้นดูแลตัวเองให้ดีด้วยนั่นเองนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าใครที่เข้าข่ายสุ่มเสี่ยงอะไรต่างไม่สบายใจ
เขาบอกว่านะคะอยากให้ดูว่าแบบช่วงไหนโควิดจะกลับมาระบาดให้ดูวงการบันเทิง
ถ้าเริ่มแบบแน่นแล้วก็เริ่มจะแบบว่าต้องระวังตัวแล้ว